มาถึงช่วงสุดท้ายของเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์กับภารกิจออกเดินทางเพื่อค้นหาที่มา
และเรื่องราวของเมนูขนมจีนสามสัญชาติ ทั้งไทยเมียนมา และสุดท้ายนี้นั่นก็คือขนมจีนจากประเทศเวียดนาม
บอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าตำนานเมนูนี้น่าสนใจเอามากๆแต่จะชื่ออะไรหน้าตาเป็นยังไงออนทัวร์ไปพร้อมกับคุณน็อตเลยดีกว่าค่ะ
จากขนมจีนของประเทศพม่านะครับเรามาสู่ขนมจีนของประเทศเวียดนามครับซึ่งมาจากประเพณีโบราณนะครับที่เป็นธรรมเนียมปฏิบัติกันมาอย่างยาวนานจนถึงปัจจุบันนี้นะครับเรื่องราวของขนมจีนของเวียดนามจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณ สรันนะ ครับนี่เจ้าของร้านเถวียน ใช่ไหมครับผมเป็นร้านอาหารเวียดนาม ครับผมก่อนอื่นเลยอยากจะทราบถึงเมนูของขนมจีนเวียดนามเนี่ย มันมีชื่อว่าอะไรครับ สวัสดีครับสวัสดีครับใช่ครับ ครับผมครับ ก็จริงๆมันมีหลายประเภทนะแต่ว่าที่จะแนะนำก็คืออันนี้คือเป็นชื่อว่าบุญทางครับ บุญทางผมได้ยินว่าเป็นขนมจีนที่เป็นประเพณี

บรรพบุรุษ เพื่อเชิญวิญญาณของบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว มาร่วมเฉลิมฉลอง ซึ่งจะมีเครื่องเซ่นไหว้ที่มีความหมายเป็นสิริมงคล ที่ประกอบไปด้วยไก่ต้ม หมายถึงความเจริญรุ่งเรือง
หมูสามชั้นหมายถึงความอุดมสมบูรณ์
ข้าวเหนียวของหวานผลไม้ห้าอย่างหมากพลู
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์น้ำและอาหารอื่น

รวมไปถึงกระดาษไหว้ดอกไม้และทูบเทียนค่ะ
ในส่วนของพิธีการนั้นนะคะจะมีด้วยกันสองแบบนั่นก็คือ
แบบที่หนึ่งให้ลูกหลานผู้ชายไปไหว้ที่สุสาน

หรือแบบที่สองคือไหว้เชิญวิญญาณพร้อมไหว้ต้อนรับที่บ้านค่ะ
และจากพิธีดังกล่าวจึงมีข้อสันนิษฐานว่า
เป็นที่มาของกำเนิดเมนูบุญทาง
โดยตามตำนานเล่าว่ามีผู้ดีเก่าแก่แห่งเมืองฮานอย

ดัดแปลงโดยการหั่นให้เป็นเส้นยาว

กลายเป็นเมนูขนมจีนพื้นเมืองที่ขึ้นชื่อของฮานอย
และกระจายทั่วประเทศเวียดนามตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานั่นเองค่ะ
ของไหว้ทั้งหมดที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับ
เหมือนกับจีนนั่นแหละเพราะว่าพวกหมูเห็ดเป็ดไก่
ก็จะกลายเป็นเมนูที่ชื่อว่า บุญทางในสไตล์ของร้านนี้เลย ใช่ไหมครับ อ่าบุญทางครับ ใช่ครับ
ตอนนี้อยากจะรู้แล้วว่าหน้าตาของหมุนทางเนี่ยมีหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ
เดี๋ยวขอบุกเข้าไปในครัวดูได้ไหม ไปเลยครับ ได้ครับผม
ผม เชิญครับ เอาละครับตอนนี้บุกเข้ามาดูส่วนผสมของบุญทาง หรือว่าขนมจีนเวียดนามนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเริ่มต้นที่ขนมจีนก่อนเลยครับขนมจีนนี่เรามีวิธีการเลือกขนมจีนอย่างไรบ้างครับ ครับขนมจีนของเราใช้เป็นขนมจีนของของที่บ้านเราเองเลยก็คือเป็นขนมจีนเส้นหมักธรรมดา ใช่ครับ ของเวียดนามมันก็จะแตกต่างกันก็คือเส้น ขนมจีนเส้นหมักที่ไทยนี่แหละแ ต่แล้วของเวียดนามเป็นยังไงอะ

กุญเชียงล่ะกุญเชียงเราก็ใช้กุญเชียงคุณภาพดีแบบมันน้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รสชาติดี

อันนี้คือที่เวียดนามจริงก็จะกินอาหารประเภทนี้ที่เป็นของไหว้อยู่แล้ว
เขาจะตัดเป็นเส้นๆนะครับด้วยความเชื่อที่ว่า กินอะไรที่เป็นเส้นๆจะทำให้อายุยืนยาวของ อ่าฮะ

อ๋ออย่างที่เราเห็นจะเป็นไข่เส้นเส้นอย่างนี้หมูยอเส้นเส้น

ขนมจีนไก่เป็นฉีกเป็นเส้นแบบนี้

น้ำซุปเราทำจากซี่โครงไก่
ซี่โครงไก่ก็คือไก่ที่เราไหว้นี่แหละใช่ไหม

เลาะเอามาซี่โครงมาแล้วก็มาต้มน้ำซุป มาต้ม

กระเทียมขิงอบเชยโป๊ยกั๊ก

อบเชยโป๊ยกั๊กเราก็จะเอาไปเอามาคั่ว
หอมแดงกระเทียมขิงแล้วก็คั่วด้วย
พวกเครื่องต่างเอาไปคั่วให้เรียบร้อย
แค่เอาเครื่องเทศต่างๆไปย่างให้มีกลิ่นหอมอย่างเดียวยังไม่พอนะคะ
คุณสรรแนะนำว่าหลังจากย่างเครื่องเทศเสร็จร้อน
ก็รีบตีให้แตกก่อนที่จะมัดรวมกันในผ้าขาว
ซึ่งเมื่อนำไปต้มรวมกับน้ำซุปกระดูกไก่แล้ว
ก็จะทำให้กลิ่นหอมเครื่องเทศกระจายตัว
ยิ่งเคี่ยวนานก็ยิ่งงวดยิ่งอร่อยนั่นเองค่ะ
อันนี้อะไรอะ

เอาไว้โรยครับไว้โรยพอทำทำทุกอย่างเสร็จเราก็จะเอาผักแพรวโรย

มันจะชูกลิ่นคนเวียดนามเขาชอบชอบกินผักแพรว
โอเคเรารู้แล้วว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างถ้างั้นเดี๋ยวขอลองชิมเลยแล้วกันนะ

พร้อมนะครับกับเมนูขนมจีนของชาวเวียดนามนะครับผมคุณสลันครับ
จะรับประทานนี่ต้องทานยังไงครับวิธีการ
ก็จริงๆแล้วก็จะปรุงรสด้วยกะปิพริกคั่วแล้วก็มะนาวครับ

เวียดนามเขานิยมทานกะปิเป็นเครื่องปรุง

นะฮะจากนั้นก็ใส่พริกครับผมเดี๋ยวจะเผ็ด

รสชาติก็จะอ่อนอ่อนเบาสบายจะเผ็ดก็คือมาเผ็ดกับตัวพริกนี่แหละ

พูดถึงประวัติความเป็นมาของร้านเฉวียนดีกว่าครับ
ครับผมสลันครับร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับ
ที่นี่สาขานี้เปิด สี่ ปีครับ แต่จริงๆ ก่อนหน้านี้ก็จะมีร้านอื่นแต่ว่าคนละชื่อกัน
จริงมีคุณแม่เป็นคนเวียดนามด้วย

แล้วก็มีความคิดว่าอยากจะออกมาทำอะไรสักอย่างนะครับ อืม

ก็คือคุณแม่เป็นคนเวียดนามแล้วเคยเปิดร้านอาหาร

แล้วอาหารทั้งหมดที่อยู่ในนี้มาจากเมนูคุณแม่ด้วยไหมครับ
ส่วนมากคุณแม่จะสอนให้ทั้งหมด
แล้วก็มีบางอย่างที่ไปเรียนรู้เองจากที่เวียดนามบ้าง

แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเป็นปลากระทะร้อนเป็นจากาลาว่องเป็น
เมนูในตำนานเวียดนามอีกอันหนึ่งเหมือนกัน เหรอ

นี่เราเป็นคนรุ่นใหม่นะที่มาเปิดธุรกิจร้านอาหาร
ซึ่งสารต่อจากธุรกิจของคุณแม่ที่เคยเปิดมาแล้วด้วย
รู้สึกไงบ้างครับที่วันนี้ร้านที่เรามาทำต่อเนี่ย

รู้สึกว่าเออเราทำเราชอบเรา มีความสนุก อืม
แล้วเราก็ได้ให้ลูกค้าได้สิ่งที่แท้จริงได้สิ่งที่อร่อยกลับ ไปอย่างเงี้ย อืม

ครับผมอนาคตจะมีขยายสาขาเพิ่มเติมไหมครับ

เพราะว่ามีอีกสาขาหนึ่งเป็นสาขาสุดท้ายที่เปิดที่อารี
จะเดินทางมาร้านเฉวียนแห่งนี้มายังไง
ก็เข้าได้สองทางก็คือทางเอกมัยซอยสิบสอง ครับผม อืม
แล้วก็อีกทางหนึ่งก็คือเอ่อทาง ปรีดีพนมยงค์สามสิบเจ็ด
ก็จะเห็นบรรยากาศร้านที่ดูแบบทันสมัยนะ

มีแรงบันดาลใจอะไรบ้างครับงานตกแต่ง
จริงร้านนี้มีหุ้นส่วนคนหนึ่งเป็นเพื่อนเป็นสถาปนิก ครับผม
เราจะดูแลเรื่องอาหารส่วนเขาก็จะดูแลเรื่องภาพลักษณ์เรื่อง เรื่องหน้าตาของร้านนะครับ

นะครับผมอะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะคุณสลันครับ

การเดินทางไปกับเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์เพื่อค้นหาเมนูขนมจีนสามสัญชาติในวันนี้
เรียกว่าทำให้เราได้มองเห็นถึงความแตกต่างในเรื่องของการรับประทานเส้นขนมจีนของแต่ละชาติได้อย่างชัดเจนจริงๆค่ะ
ซึ่งความแตกต่างกันก็สะท้อนให้เห็นถึงภูมิปัญญาอันเก่งกาจในการต่อยอดทางด้านอาหารของคนโบราณ
จึงทำให้คนรุ่นหลังได้มีขนมจีนหน้าตาดีและรสชาติอร่อยให้ได้รับประทานกัน
หรือขนาดได้รับความนิยมจนยกให้เป็นเมนูประจำชาติก็น่าภูมิใจเป็นที่สุดค่ะ
ไปรับประทานกันให้ได้นะคะ จะได้มีความรู้คู่กับประสบการณ์จริงไปด้วย แล้วอย่าลืมถ่ายรูปมาแชร์กันเยอะๆด้วยล่ะ
เล่าเส้นเป็นเรื่อง on tour สัปดาห์หน้าจะพาไป on tour กันที่จังหวัดเชียงใหม่ ไปดูกันสิคะว่า

มีเซอร์ไพรส์อีกแน่นอนค่ะ